เหมือนกันค่ะอันนี้เขาทำบุญแล้วเขาก็แบบเออมีตัวเลขเป็นของแถมใช่ไหม
แต่ว่ามาสายนี้พี่ปูค่ะพี่ปูนาตยาจันรุ่งนะคะ
บอกเลยว่าปีนี้เดินทางสายหมู่ที่สำคัญผลงานแกภาพยนตร์ปีนี้
สามเรื่องคุณผู้ชม โอ้โห ไม่ปังยังไงไหวอะ
มีสะพานรักสารสินสองสองหนึ่งหกทิศน้อยรักได้แรงอกโอ้โห
งานแน่นขนาดนี้สุดยอดจริงเล่าแบบนี้คุณผู้ชมพี่ปูเนี่ย
เขาเป็นสายบุญสายมูตัวแม่เลยละกันคือล่าสุดเนี่ยน้องรถเบน
ผู้สื่อข่าวของเราได้เจอพี่ปูหน้าสวยแบบนี้ค่ะ
ก็มีเรื่องราวงานบุญเนี่ยมาบอกด้วยคือเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้เนี่ย
ตัวของพี่ปูเองเนี่ยขอเชิญชวนเหล่ากรยานมิตรนะ
มาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างองค์พระพิคเนสวนสามเสียน
แล้วก็องค์ดำแสนสิริจันทานาคาราชเก้าเซียนคุณผู้ชม
โดยจะสร้างประดิษฐานที่วัดศรีสวัสดิ์อำเภอเมืองตำบลวังทอง
จังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
มีทั้งสามเสียนมีทั้งเก้าเซียนคุณผู้ชม
ดูซะก่อนนี่แค่ภาพสเก็ตล่างนะยังมีความสวยงามขนาดนี้
อยากจะเห็นของจริงซึ่งเรื่องราวของการสร้างในครั้งนี้
พี่ปูก็ได้เปิดใจนะคะบอกว่ามันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชม
มาเข้าฝันมาในนิมิตค่ะทั้งตัวของพี่ปูเองแล้วก็พี่ต้าแฟนของเขา
ตลอดทั้งเดือนเลยคุณผู้ชมขามาเข้าฝันอยู่งั้นเลยนะคะ
ซึ่งก็มีเรื่องราวต่างเกิดขึ้นมากมายเช่นเดียวกัน
บอกว่าพี่ปูเนี่ยส่วนตัวเนี่ยไม่สนใจนะว่าใครจะมองว่าเธอเนี่ยแล้วก็แฟน
เป็นแฟนแฟนทอมแฟนสาวหล่อเออนะคะจะหาว่างมงายค่ะ
กับสิ่งที่มองไม่เห็นก็ตามเธอเนี่ยยอมรับเลยนะว่าเธอเชื่อสุดใจที่ทำไปเพราะศรัทธาค่ะ
เลยตัดสินใจพูดคุยกับทางวัดค่ะขอเลยขอเป็นเจ้าภาพในการสร้างและการสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ส่วนความคืบหน้าตอนนี้อยู่ในช่วงของการดำเนินงานอยู่ค่ะ
บอกใครที่สนใจนะแล้วก็อยากจะร่วมบุญในครั้งนี้ก็สามารถอินบล็อกพี่ปูมาได้นะคะ
ไปฟังเสียงนักแสดงใจบุญคนนี้กันหน่อยค่ะ
เดือนพฤษภาปีนี้นะคะ ปีหกหกเนี่ยจะไปสร้างองค์พระพิฆเนศสามเศียร
แล้วก็มีองค์ องค์พญานาคสีดำนะคะแสนสิริเก้าเสียน
ไม่ได้ฝันวันเดียวคือฝันวันหนึ่งวันสองวันสามวันฝันเป็นเดือน
และเป็นเรื่องเป็นราวให้เราอย่างเงี้ย
แล้วสมัยก่อนเนี่ยพี่จะไม่ค่อยเล่าให้ใครฟังเพราะ
กลัวกลัวเขาจะบอกว่าแบบเอ้ยไม่กลัวเขาว่าบ้าเหรอ
พี่ไม่ได้สนใจว่าใครจะว่าบ้าเพราะว่าก็คุณไม่มีอย่างเรา
คุณเลยอิจฉาเราไงเข้าใจป่ะ โอ้โห เรื่องพวกนี้เนี่ยเขาเจอมากับตัวความศรัทธามันก็เลยเกิดนะคะอ่านิดนึงก็แล้วกันบันเทิงไทยรัฐก็ขอเป็นสะพานบุญละกันถ้า ใครสนใจนะคะก็ลองติดต่อไปละกัน ค่ะ
ของแบบนี้เป็นบุญใหญ่ต้องช่วยๆกันทำ อืม จริง ใช่ค่ะคุณผู้ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติด
แชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์